สำหรับการเกาะติดปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
มีหนึ่งแฟนเพจอยากแนะนำให้คุณผู้ชมที่ต้องการติดตามความคืบหน้าตลอด
ก็คือเพจของไทยเนวี่ซิลก็คือหน่วยซิลนี่แหละนะคะ
จากจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยซิลแล้ว
มีคลิปให้ดูแล้วมีเรื่องเรื่องหนึ่งวันนี้เพิ่งประกาศไปเองนะคะ
เป็นการขอรับบริจาคผ้าห่มฉุกเฉิน
เพราะการทำงานของหน่วยซิลเขาดำน้ำ

พอตัวเปียกพอขึ้นมาแล้วเนี่ยเขานอนเลยนะคะ
เวลาเขาพักเขาพักทั้งเปียกอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ทั้งชุดการทำงานชุดปฏิบัติงาน
ไม่ได้ถอดชุดออกมาและเช็ดตัวและนอนพักนะคะ
คือเขานอนแบบเปียกก็เลยทำให้เขาหนาว
วันนี้สักประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที
ใช่ค่ะโพสต์ขอสนับสนุนชุดผ้าห่มฉุกเฉิน
โดยมีรูปภาพตัวอย่างให้ดูด้วย
เขาบอกว่าที่ให้ดูเนี่ยเพราะว่าจะได้ไม่ซื้อผิดกัน

ซึ่งชุดผ้าห่มฉุกเฉินเป็นลักษณะคล้ายฟอยขนาดใหญ่

ขณะที่นักดำน้ำตอนนี้พออยู่ในถ้ำ

ก็เลยขอสนับสนุนผ้าห่มฉุกเฉินมานะคะ
และหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปไม่นานค่ะ
มีประชาชนที่ประสงค์สนับสนุนผ้าห่มฉุกเฉินให้กับเจ้าหน้าที่

แล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมถึงแหล่งซื้อราคา
และการดำเนินการจัดส่งเป็นการบอกต่อกันบอกบุญต่อกัน
เพื่อสนับสนุนสิ่งของจำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่ ล่าสุดนะคะ
นาฬิกาที่ผ่านมานับรวมตอนโพสต์ไปก็

ประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ
ทางเพจประกาศออกมาเลยบอก
ตอนนี้มีผู้ดำเนินการและจัดหาผ้าห่มฉุกเฉินเพียงพอแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อแสดงความจำนงช่วยเหลือเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะ

ก็คือผ้าห่มฉุกเฉินราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ไม่สูงมาก
ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ใช่แล้วก็เลยทำให้มีคนสนับสนุนเยอะ หลักร้อยเอง
และการซื้อหาซื้อที่ร้านเดินป่า